มาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับเรื่องราวความเชื่อของพี่จินตราภูลลาภ
ไม่เชื่อก็ต้องอย่าลบหลู่จริงจริงนะคะเพราะเส้นทางชีวิตวงการบันเทิงของพี่จินตราเนี่ย
ไม่ได้โรยด้วยกีบกุหลาบนะคุณผู้ชมผ่านอะไรมาก็เยอะแยะ
แต่ก็กลับมาปังทุกครั้งนั่นก็เพราะว่าเธอมีแรงศรัทธาต่อพญาเต่างอยอันศักดิ์สิทธิ์
ทุกครั้งที่ชีวิตเริ่มดับวูบค่ะเธอจะนึกถึงท่านอย่างเช่น
การกลับมาโด่งดังอีกครั้งกับเพลงเต่างอยเวอร์ชันลุงพล
เพราะมีสิ่งมาดนใจให้เธอชวนลุงพลมาร้องเพลงนี้ด้วย
และเพราะความฮอตของเพลงนี้ค่ะทำให้พี่จินตราต้องเอาชุดประจำเพลงเตางอย
ที่เคยเก็บไว้เมื่อสามปีก่อนกลับมาใช้ร้องเพลงบนเวทีอีกครั้ง
งานโชว์ตัวเนี่ยโอ้โหบอกเลยแน่นเอียดแต่ยังไงจินตราขอแฟนเพลงไว้ว่า
อาจจะไม่ได้จับมือใกล้เหมือนเคยด้วยค่ะ
พาเอามาใส่ก็เอากลับมาอีกด้วย
เลือกแน่หน่อยนึงว่าควรจะประมาณไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
และไหนนะคะพี่จินตราก็เพิ่งจะไปรำถวาย

บันเทิงไทยรัฐเลยขอกระซิบถามหน่อยว่า
พี่จินตราได้ไปเสี่ยงเซียมซีขอโชคขอเลขบ้างหรือเปล่า
เพื่อวันที่สิบหกกันยายนนี้จะมีเลขเด็ดมาฝากแฟน

ไปไหว้เสี่ยงเซียมซีอย่างนี้บอกค่ะ
วันที่หนูไปเนี่ยหนูจะขอพรเรื่องงาน
เรื่องที่ขอบคุณท่านให้ชื่อเสียงหนูกลับคืนมา

เรื่องโชคก็เป็นโชคทางงานมากกว่าเนอะ
ใช่ค่ะจะเป็นหน้าที่การงานซะมากกว่า
หนูไม่กล้าใบ้เด้อค่ะ ไม่ต้องซื้อตามดอก
แต่ว่าก็แล้วแต่โชคไผโชคมันก็แล้วกัน ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ก็น่าสังเกตนะว่าพี่จินตราเนี่ยชีวิตบนเส้นทางบันเทิงเนี่ยถึงแม้ว่าจะหายไปบ้างเดี๋ยวก็กลับมาดังแล้วเวลาดังนี่คือดังแบบปังปั๊วะเลยนะคุณนะ โอ ค่ะใช่ ค่ะอันนี้ก็เป็น้ ความเชื่อส่วนบุคคลนะว่าเขามีอะไรโดนจิตโดนใจแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถืออยู่นั่นเองนะคะ